คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ข่าวหมากัดคน
เป็นหมากัดเหมือนกันค่ะเป็นหมาพันบางแก้วผสม
อยู่ดีวิ่งไปกัดคุณแม่คุณแม่คือแม่ของเจ้า
ของที่กำลังเปิดประตูบ้านอยู่นะคะ

โอ๊ยกูเจ็บ มันกัดกูทำไมอะ มึงจับมัน
คุณแจ่มัน
คือเนี่ยคุณแม่แค่เปิดประตูบ้านอยู่มันวิ่งมันก็งับเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
หมาในคลิปเนี่ยเป็นพันบางแก้วผสมอายุสามขวบเป็นตัวผู้

หมาเคยกัดคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่ในบ้านมาแล้วแต่ว่าแค่ถลอกถลอก
คนในบ้านก็เลยเอาไปทำหมันหลังจากนั้นมันก็ไม่กัดใครอีกเลยค่ะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุแม่เดินมาเปิดประตูให้ลูกสาวคนเล็ก
อยู่มันวิ่งมาจากข้างหลังแล้วงับเข้าที่ก้นของแม่เป็นรอยสองเขี้ยวเลยนะคะ
ลูกสาวคนโตที่เห็นเข้าไปถือไม้ตีมันอันนั้นคือลูกสาวคนโตนะ
ก็ไปตีให้มันจำถามว่าจะกัดอีกไหมแบบนี้
ซึ่งก็มีการตั้งคำถามกับชาวเน็ตเหมือนกันนะคะ
สำหรับเจ้าของหมาบอกว่าเอ๊ะมันควรจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้หมากัดคนในบ้าน
เพราะตอนนี้แม่ก็บอกว่าไม่อยากให้เลี้ยงแล้วอะ
กัดแม่หลายทีแล้วน่ะก่อนหน้านี้แค่ถลอกแต่ตอนนี้จมเขี้ยวเลย
ชาวเน็ตเขาก็แนะนำนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยหมากัดจะกัดคนเจ้าของก็แล้วกันเนอะ
หมากัดเจ้าของเนี่ยจริงมีหลายสาเหตุเหมือนกัน
อย่างหมาพันบางแก้วเนี่ยจริงมันเป็นสายพันธุ์ที่ดุนะ
แม้ว่าจะผสมแล้วมันก็ยังเป็นสายพันธุ์ที่ดุอยู่
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรึกษาสัตวแพทย์หรือว่าฟาร์มเลี้ยงหมานะคะ
ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะจะได้เข้าใจ
แล้วก็รู้ถึงวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องหรือว่านิสัยใจคอมันอะไรแบบนี้
แต่หลายคนประสบปัญหานะเกี่ยวกับการเลี้ยงบางแก้ว
เพราะฉะนั้นแหละต้องปรึกษาแหละสำหรับคนที่มีความรู้จริง
คือหมาแต่ละพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นิสัยลักษณะนิสัย

ก็คือต้องรู้จักเขาจริงว่าตัวนี้ต้องเลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงแบบเป็นเพื่อนหรือเลี้ยงแบบเป็นนาย
อันนี้มันมีความต่างกันอยู่